ชาวบ้านเขาพากันไปที่คลองแห่งหนึ่งในจังหวัดสตูน
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาเจอเครื่องรางของขลัง
รวมไปถึงพระพุทธรูปเยอะแยะมากมายในคลองแห่งนี้

ไปที่เขตเทศบาลเมืองสตูนนะคะ
ชาวบ้านกว่าสามสิบคนเนี่ยพากันมาลงในคลองนี้ค่ะ
เพื่อที่จะมาหาเครื่องรางของขลังและพระพุทธรูป

พบเครื่องพระพุทธรูปแล้วก็เครื่องรางของขลังในคลองแห่งนี้

ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปชื่อดังของทางใต้
เครื่องรางของขลังนำโชคของจีน

สอบถามชาวบ้านค่ะนายวัชรินผิวเหลือง
เป็นชาวบ้านคนแรกที่มางมหาเจอเนี่ยนะคะ

มีคนมาบอกว่ามีคนเอาของมาทิ้งในคลองแห่งนี้
หลังจากที่ทราบข่าวหลังจากที่รู้ข่าวเนี่ยค่ะ
โอ้โหก็ตามลงมางมปรากฏว่านี่คือของที่เจอนะคะคุณ

ใช่ค่ะพบของจริงอย่างที่มีคนบอกไว้เลยค่ะ
ส่วนใหญ่นะคะจะเป็นพระพุทธรูปพระเครื่อง

หลวงพ่อทินหลวงพ่อเอื้อม
เป็นพระดังทางภาคใต้ทั้งนั้นเลย
ซึ่งบางองค์มีมูลค่าสูงมาก
เจ้าแม่กวนอิมก็มีเนี่ยคุณ
โอ้โหมีแบบตายแล้วไม่น่าเชื่อว่ามีใครเอามาทิ้งไว้ที่นี่นะคะ

ลงพื้นที่กันหน่อยว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะ
มารักษาความสงบเรียบร้อยด้วยนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้จริงแล้วเดี๋ยวต้องมีการตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ชม
ไม่ใช่ว่าเรามางมพระเครื่องแล้วก็จะเอากลับบ้านกันไปได้เลยนะ
อันนี้ก็ต้องดูกันด้วยนะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเป็นของใครถูกไหม
เพราะฉะนั้นแล้วคือถึงแม้ว่าจะไปเจอในคลองก็ตาม
แต่ก็ยังไม่รู้ว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไง
เดี๋ยวก็ต้องตามกันต่อแหละเรื่องนี้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
แล้วใครเป็นคนเอามาทิ้งไว้แบบนี้